อีกหนึ่งเรื่องราวเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อย
ถ้าพูดถึงเรื่องของการเกษตรแล้วเนี่ย
หลายคนที่เป็นเกษตรกรที่ปลูกสวนยาง
รวมไปถึงสวนปาล์มน้ำมันก็ปวดหัวกันหน่อย

แต่ว่ามีอยู่หนึ่งอาชีพถือว่าเป็นอาชีพ
เสริมจนปัจจุบันทำเป็นอาชีพหลักได้แล้วด้วย
ก็คือการทำกาแฟขี้ชะมด
โอ้โหเขาบอกว่าสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้นี่แหละเจ้าชะมดที่ถูกเลี้ยงเอาไว้นะครับ

เจ้าชะมดเนี่ยแหละครับถูกเลี้ยงไว้ในฟาร์มนะครับ
ตั้งอยู่บนเนินควนนายเกี้ยว หมู่หกถนนสายตรังปะเหลียน

ตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับ
เป็นของนายสมศักดิ์หรือว่าโกอ้วน
เป็นเกษตรกรที่ประสบปัญหาราคายางพารา
แล้วก็ปาล์มน้ำมันผันผวนอย่างต่อเนื่องนะ

แกก็ตัดสินใจแล้วครับแปลงสภาพพื้นที่

แล้วก็สร้างแบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์กาแฟขี้ชะมดตรังนะครับ
ก็เริ่มต้นจากการศึกษาหาข้อมูลการเลี้ยง
รวมถึงราคาในยูทูป

เขามีเทคนิคในการหาราคาหรือวิธีคิดอย่างไรครับ
ไปดูราคาใน YouTube ว่า
กาแฟตัวนี้มันมีรสชาติที่แตกต่างแล้วก็ราคาสูง
ก็เลยลองลองลองทำดูลองผลิตดู ไปศึกษาดู
มองถึงลูกค้าที่ต้องการรสชาติที่แตกต่าง
ผมมองว่ารสชาติมันจะกลมกล่อม
แล้วก็ มันหมายถึงว่ามันอาจจะถูกใจ คอกาแฟ

แน่นอนถูกใจอยู่แล้ว

ก็จะให้ชะมดเนี่ยกินเมล็ดกาแฟสดทั้งพันธุ์อาราบิก้าและโรบัสต้า

กินนมกินผลไม้เพราะมันมีกากใหญ่

ใช่แล้วครับถ้าไม่กินเข้าไปโอ้ยเดี๋ยว

มาสกัดเป็นกาแฟแล้วก็ใช้ชื่อว่าเป็นกาแฟขี้ชะมดเมืองตรัง

เมล็ดกาแฟที่ชะมดกินเข้าไป

เขามาคัดแยกเอาเฉพาะเมล็ดกาแฟ
เก็บไว้ประมาณหนึ่งปีเต็มเลยนะครับ

จนเป็นเมล็ดกาแฟคั่วที่สมบูรณ์
สามารถนำมาบดและชงดื่มได้

รายได้ถ้าหากว่านับต่อปีก็สิบล้านบาท

แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ

ก็นำกาแฟขี้ชะมดไปขายในร้าน
บอกได้เลยว่าแม้ว่าจะราคาแพงนะแต่ว่ารสชาติมันกลมกล่อมนุ่มลิ้น

ลูกค้าเลยซื้อกันเยอะไม่เชื่อไปฟังเสียงพี่แกดูครับ
ก็มีโรงคั่วคั่วออกมาแล้วก็ตอนนี้ที่จำหน่ายเนี่ย

มาเจอนี่ชื่อเป็นฝรั่งหน่อย
จริงเขาบอกมามาเจอที่นี่
มาจากคำนี้ มามาเจอนี่ น่าจะ
มาเจอกันที่นี่ฝรั่งไปเจอฮะเจอที่ไหน
เจอนี่มาเจอนี่มาเจอนี่
เจอกันที่นี่แหละโอ้โหแล้วมาเจอกันเยอะเลยนะเห็นไหม
โอ้โหร้านนี้เขาคึกคักมากนี่คือรูปแบบของ

เขาจะเสิร์ฟมาในแก้วสุดพิเศษเลยทีเดียวนี่

คือคล้ายกับแก้วที่ใช้ดื่ม

แก้วทรงแบบขวดคอขวดอย่างนี้แบบนี้

คือกาแฟเขาจะมีกลิ่นนะที่แตกต่างกันออกไปนะ
กาแฟขี้ชะมดก็จะเป็นอีกกลิ่นนึง
วิธีการคั่วต่างเนี่ย

หมายถึงแก้วนี่เขาไม่ได้ดื่มวายนี่

แล้วก็เมื่อกี้หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ
ใครที่สนใจก็โทรไปสอบถามกันหน่อย
ถ้าใครบอกว่าแหมมันแพงจังยังไม่อยากซื้อ

เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับ